ไปพบศพผู้ชายคนนึงนะคะเสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำ
กลางสวนยางพาราในพื้นที่อำเภอปากพยูน
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องชู้สาว

ร่องน้ำกว้างประมาณสักสามเมตรได้
อยู่กลางสวนยางพารานะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายชาตรีมากนุ้ยอายุสาม
คือสภาพศพเนี่ยเริ่มส่งกลิ่นแล้วอะค่ะตรวจสอบตามร่างกายมีบาดแผลถูกยิง
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกเอวหัวไหล่ด้านหลัง รวมสามแผลได้ค่ะ
ห่างจากจุดที่พบศพประมาณสามสิบเมตรในสวนยางพาราไปเจอมีดพกตกอยู่นะคะ
ว่าน่าจะเป็นของผู้ตายเพราะคมมีดยังอยู่ในฝัก
ส่วนอาวุธปืนที่คาดว่าคนร้ายยิงเนี่ยค่ะน่าจะเป็นปืนลูกโม่
แต่ไม่เจอปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุชาวบ้านในพื้นที่ที่เป็นคนกรีดยางอะค่ะ
อยู่ในสวนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันศุกร์ได้ยินเสียงปืน
สักสามสี่นัดได้นะคะแต่เขาไม่ได้สนใจอะไรตอนนั้นฝนตกหนักด้วย
จนบ่ายวันนี้คนในหมู่บ้าน ออกมา อ้าวเจอศพก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
พ่อของผู้เสียชีวิตค่ะในคล่องอายุห้าสิบห้าปีบอกว่าญาติญาติช่วยกันหา
ตั้งแต่วันศุกร์แล้วอะค่ะคือหายไปตั้งแต่วันศุกร์เชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องชู้สาว
เพราะลูกชายเนี่ยไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนนึง ตอนแรกฝ่ายหญิงก็บอกเลิกกับสามี
แล้วก็ไปอยู่กินกันที่บ้านเมื่อปลายปีอยู่กินกันไม่เท่าไหร่
ต้นปีอ้าวสามีของฝ่ายหญิงรู้เรื่องก็ไปเจอกับลูกชายถึงขั้นท้ายิงกัน
พ่อบอกว่าพ่อก็บอกฝ่ายหญิงไปแล้วว่าออกจากบ้านไปเถอะ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็เหมือนกับเขาก็ยังติดต่อกันอยู่อะค่ะ
สุดท้ายกลายเป็นลูกชายพ่อถูกยิงตาย
ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องชู้สาวนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
เบื้องต้นตอนนี้ก็ต้องสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ

ตามหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ ครับ